วันนี้บอกเลยว่าชิดลมจะต้องลุกเป็นไฟแน่นอนนะคะ
เพราะว่าคุณแม่เป้ยปานวาดถอดสายน้ำเกลื

เฟิร์มค่ะว่างานวันนี้จะมาด้วยตัวเอง
แต่เห็นสภาพที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ดูท่าจะป่วยนะสภาพจิตใจก็ยังไม่ค่อยโอเค

ก็เลยบอกว่าวันนี้น่าจะมาหวยออกที่เพื่อนรัก
อย่างกระแตสุภักษรออกงานแทนนี้มาออกงาน
แทนนะแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณแม่เป้ยคอนเฟิร์มค่ะ
ด้วยความสตรองบอกว่าเดี๋ยวฉันมาเอง

มาคู่กันเลยงานนี้ไฟลุกอย่างแน่นอนนะครับ
ไฟลุกแน่นอนกับบทสัมภาษณ์เปิดใจของเธอ
รอติดตามได้ในบันเทิงไทยรัฐเย็นนี้

เออนั่นแหละค่ะ

โดยเฉพาะเพื่อนรักอย่างคุณเมพิชชนาธิ์นะคะ

จะมีการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรยังไงบ้าง

จะได้แบบดูซิว่าเขาแก้ปัญหายังไง
ดิฉันขอไม่มีปัญหาแบบนี้ดีกว่านะคะ